ไปเที่ยวที่ไหนบ้างและไปเที่ยวสมหวังไหม
ขึ้นเกาะมีฝนไหมหรือเจอแสงอาทิตย์งามเนี่ยนะคะ
ถ้าใครยังนึกไม่ออกเนี่ยนะคะว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน
บางคนไม่ได้ไปเที่ยวไงอาจจะยุ่งอยู่นะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูค่ะที่เกาะช้าง
เกาะช้างเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานครดูสภาพค่ะคึกคักไหมคะ
โอ้โหรถจอดแน่นขนาดนี้คือคักน่าดูเลยนะ
ค่ะเพราะว่าเกาะช้างเขาเอารถข้ามไปได้
ใช่ เอาไปใช้ได้เนี่ยค่ะคนรอเอารถขึ้นเรือเฟอรี่
ข้ามไปที่เกาะช้างจุดนี้คือท่าเรือเฟอรี่อ่าวธรรมชาตินะคะ
นักท่องเที่ยวเอารถยนต์มาจอดรอในลานจอดรถค่ะ
เพื่อที่จะเอาข้ามฝั่งไปเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยสภาพรถเยอะแบบนี้เขาบอกทั้งวันเลย
จากการสอบถามผู้ประกอบการโรงแรมผู้ประกอบการรีสอร์ทบนเกาะช้าง
เขาบอกเปิดให้บริการร้อยละเจ็ดสิบซึ่งก็พบว่าวันหยุดยาว
ลูกค้าชาวไทยค่ะติดต่อจองที่พักล่วงหน้าเกือบเต็มแล้ว
เจ้าของธุรกิจการท่องเที่ยวในเกาะช้างเขาก็บอกดีใจ
พอที่จะกลับมามีรายได้บ้าง
หลังจากเจอพิษโควิดเงียบเหงามานาน สองสาม เดือน
เขาบอกดีใจดีใจแล้วโดยเฉพาะเราไปเที่ยวด้วยกันโครงการนี้
มีคนจองเยอะนะคะ ได้ส่วนลดไป
ใช่ค่ะเอาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
นี่ก็ฮอตฮิตนะสำหรับคนไทยนะคะไปเที่ยวกันเยอะโดยเฉพาะวัยรุ่น
วัยรุ่น บรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะหลังจากซบเซามานาน
และระยองไงคำว่าระยอง

ใช่ค่ะที่ถูกพิษโควิดจากทหารอียิปต์
เล่นงานเขาบอกซบเซาเสียหายยับเยิน
เมื่อวานนี้ค่ะครบกำหนดเฝ้าระวังสิบสี่วัน
จากโควิดของทหารอียิปต์
บรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะคึกคักอีกรอบ

นักท่องเที่ยวเดินทางข้ามไปบนเกาะเยอะเลย
ก็จะเห็นภาพตามท่าเทียบเรือ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเพนวลทิพย์
จุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะคะที่เขาจะข้ามไปที่เกาะเสม็ด
นักท่องเที่ยวไปตีตัวเรือรอข้ามไม่ขาดสายค่ะ
แต่ว่าเห็นไหมคะทุกคนสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ละคนกาดไม่ตกค่ะ ไปเที่ยวก็อย่ากาดตกนะ ใช่ครับ อืมนะ

ใครที่ไปเที่ยวเกาะช้างตอนนี้ถ้าเปิดทีวีดูเราอยู่เกาะเสม็ดเนี่ย

เสม็ดเมื่อวันศุกร์นะตกตั้งแต่บ่าย
ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเลยเสาร์ก็เหมือนกัน
ตกทั้งวันมีคนเขาโพสต์ลงโซเชียล
วันนี้ก็น่าจะตกมั่งพยากรอากาศ
ส่วนก่อช้างรถติดเป็นกิโลครับนะฮะ